ส่วนความคืบหน้าที่แก๊งออฟโรดนะครับ
ได้เข้าไปในพื้นที่ป่าไซโยก

พร้อมกับอาวุธปืนแล้วก็ซากของหมีขอ

ความคืบหน้าคดีนี้เป็นอย่างไร
เจาะประเด็นจากรายงานของคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐครับ
ตำรวจภูทรกาญจนบุรีและตำรวจ
ภูทรไซโยกนำรถของกลางทั้งหกคันคดีประหลัด
อำเภอดอนมะขามเตี้ยและพวกที่ถูกจับ
กลุ่มหลังตรวจพบปืนไรเฟิลเครื่องกระสุนและซาก
หมีขอซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเข้ามาเก็บไว้ที่สพ
โยกเพื่อรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจพิสูจน์
นี้แปดโมงเช้าโดยจะมีทีมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลัก

อีกครั้งหนึ่ง จากที่วันนี้ตลอดทั้งวันได้มีการสอบปาก
คำผู้ต้องหาทั้ง สิบเอ็ด คนอย่างเคร่งเครียดและการประ
ชุมชุดสืบสวนซึ่งเป็นชุดเดียวที่คลี่คลาย
คดีเสือดำและได้รับมอบหมายให้มาดูแลรับ
ชอบคดีนี้เนื่องจากมีประสบการณ์ทำคดีลักษณะเดียวกัน
รู้ขั้นตอนและข้อกฎหมายอยู่แล้ว โดยเบื้องต้นข้อหาที่ตำรวจ
ได้แจ้งเก้าข้อหาเป็นความผิดร่วมกันทั้ง
สิบเอ็ด คน อาทิร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้ม
ครองร่วมกันล่าหรือพยายามล่าสัตว์ป่าส
งวนหรือสัตว์ป่าคุ้มครองร่วมกันนำเครื่องมือสำหรับ
ล่าสัตว์หรือจับสัตว์หรืออาวุธใดๆเข้า
ไป ขณะที่พลตำรวจตรีธนา
ชูวงรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
เปิดเผยว่าตอนนี้สอบปากคำผู้ต้องหาไปแล้ว ห้าถึงหก ปาก
ยังให้การปฏิเสธซึ่งเจ้าหน้าที่จะสอบปากคำ
ตลอดทั้งคืนจนถึงวันพรุ่งนี้
รวมทั้งจะต้องสอบผู้เสียหายคือเจ้าหน้าที่อุทยาน
เนื่องจากเข้าไปตรวจที่เกิดเหตุ
ระยะทางไกลยังไม่สามารถติดต่อได้
โดยยืนยันจะให้ความเป็นธรรมคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ส่วนพยานหลักฐานที่พบทั้งขาหมีเขียงมีด
ได้ส่งตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วอยู่ระหว่างรอผลตรวจ
ทั้งนี้ในส่วนการสอบปากคำ
อาสาอนุสรที่อ้างว่าไปซื้อขาหมีจากชาวบ้านราคาหนึ่งร้อยบาทนั้น
ส่งชุดสืบสวนติดตามหาชาวบ้านคนดังกล่าวแล้ว
แม้เจ้าตัวจะอ้างว่าไม่รู้จักกันมาก่อน
ส่วนปืนไดโฟอศอนุสรอ้างว่ายืมมาจากเพื่อน
และติดอยู่ในรถส่วนกระสุนที่พบในรถมีคนนำมาฝากไว้ เบื้องต้นจนถึงตอนนี้ผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธใช่ไหมคะ ครับขณะนี้ก็ยังให้การปฏิเสธ
ขณะที่ประเด็นการขออนุญาตเข้าอุทยาน
ยังต้องรอการสอบถามจากเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน
รวมถึงตรวจสอบหลักฐานรูปถ่ายของการลงพื้นที่วันนี้
เพื่อเทียบเคียงที่ตั้งแคมป์และตรวจพิสูจน์ว่า
มีร่องรอยการล่าสัตว์หรือมีการทานชิ้นส่วนตัวหมีเข้าไปหรือไม่
สำหรับวันพรุ่งนี้จะมีการออกหมายค้นบ้านผู้ต้องหาทั้งสิบเอ็ดคน

แต่ยังต้องรอผลสรุปการตรวจอีกครั้ง
ในวันพรุ่งนี้หลังสอบปากคำแล้วเสร็จ
จะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน